สวัสดีครับเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยในช่วงของ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับต้องบอกคุณผู้ชม
แบบนี้นะครับว่าตลอดสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยนะครับ

เพราะว่าทั้งสัปดาห์นี้มีทั้งฝนและที่สำคัญ

หลายพื้นที่จะได้สัมผัสอากาศเย็นจับใจเลยทีเดียวนะครับ

การเปลี่ยนแปลงในช่วงต้นสัปดาห์นี้

เยือนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

แล้วก็ถอยล่นขึ้นไปบริเวณเหนือ
ประเทศไทยเล็กน้อยจึงทำให้ภาพรวม
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ครับ
อุณหภูมิทั่วไทยจะสูงขึ้นเล็กน้อย
ที่สำคัญครับการอ่อนกำลังไปแบบนี้

จึงสามารถที่จะทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้นได้
บางจุดบางพื้นที่อาจจะมีหมอกหนา
นะครับดังนั้นใครจะใช้รถใช้ถนน
โดยเฉพาะช่วงเช้าคงจะต้องเพิ่มความระมัด

น่าจับตามองเลยทีเดียวเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่า

นี่คืออุณหภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
จะสังเกตว่าภาพรวมพื้นที่
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง

อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
มีบางพื้นที่เท่านั้นแถวบริเวณตอนกลางครับ

เป็นสีเหลืองก็คือมีอากาศอุ่นเล็กน้อย
ส่วนพื้นที่สีฟ้าน้ำเงิน

ตอนนี้ออกจากเมืองไทยของเราไปแล้วนะครับ

เริ่มมีการแผลลงมาแตะบริเวณทางตอนบน

หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปในช่วงค่ำเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง

ที่บอกแล้วครับว่าหลังกลางสัปดาห์ครับจะเริ่มมีการ
เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเมืองไทยของเรา

บริเวณเมืองไทยของเราซึ่งคาดการณ์ว่า
แผลลงมาในครั้งนี้จะแรงที่สุด

ภาพรวมแล้วช่วงแรกของการแผลลงมานั้น
จะทำให้บริเวณทางตอนกลางของประเทศครับ

ณขณะนี้ลอยตัวขึ้นสู่บนท้องฟ้านะครับ

อุณหภูมิจะเย็นลงครับโดยคาดการณ์ว่า
อุณหภูมิในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นต่ำสุด
น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต

ยังไงก็รอลุ้นกันดีแต่ที่สำคัญครับ
อย่างที่ได้ย้ำเตือนก็คืออาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ

ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องเพิ่มความระมัดระวัง

ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ
อย่างที่ได้ทราบกันนะครับว่าตอนนี้ปัจจัยหลัก
ส่งผลต่อสภาพอากาศในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็คือมรสุมฤดูหนาวหรือว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
รสุมดังกล่าวนั้นยังคงหอบเอากลุ่มฝนแล้วก็ความชื้น
ปะทะเข้ากับตามจุดต่างในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยครับฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
และที่สำคัญครับถ้าหากสังเกตดูดีๆบริเวณทาง ตอนล่างของประเทศเวียดนามนะครับ
บริเวณทะเลดังกล่าวมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่เลยทีเดียว
กลุ่มเมฆกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเมฆที่เกิดจากการเหนียวนำ
จากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์ว่าจะมีการเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนนะครับ
ทางทิศเหนือเบี่ยงไปทางทิศตะวันตกเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศเวียดนามกัมพูชา
และมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราด้วยนะครับ

นี่คือกราฟิกจำลองการตกของฝนนะครับ
สังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวเข้าไปปกคลุมในบริเวณประเทศกัมพูชา
ประเทศเวียดนามผ่านไทยของเราครับ
ก็คือพายุไซโครนที่มีชื่อว่าวาดะนะครับ
พายุไซโคลุกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรงนะครับแต่ก็จะมีบทบาทในการเหนี่ยวนำกระแสลมดังกล่าว
โดยจากการตรวจสอบณขณะนี้เนี่ยนะครับความเร็วศูนย์กลางสูงสุดของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
มีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบก็คือในบริเวณพื้นที่
ธมินนาทูแล้วก็อันธรประเทศนะครับดังนั้นตั้งแต่วันจันทร์นี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพุธนี้
แล้วก็ติดตามสถานการณ์ของพายุที่มีชื่อว่าวาดะลูกนี้ด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้
อย่างที่ได้บอกนะครับว่ามีทั้งเรื่องของลมหนาว
มีทั้งเรื่องของฝนที่จะเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่
ยังไงใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป